ยังสามารถส่งข้อความเข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้
กับเรื่องของมาตรการความปลอดภัยของรถตู้
แล้วก็การเกิดอุบัติเหตุของรถตู้

เพื่อให้เกิดความปลอดภัยส่งข้อความเข้ามาแลกเปลี่ยนกันหน้าจอของเรานะครับ
ช่วงนี้มาที่เรื่องของการเกิดเหตุชนแล้วหนีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่นนทบุรีเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะเกิดขึ้นตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ผ่านมาแล้ว

ล่าสุดทางภรรยาของหนุ่มวัย สี่สิบสอง ปีที่เป็นเหยื่อถูกรถกระบะนิสสันสีส้มพุ่งชนเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่มีวี่แววเลยนะคะว่าจะได้ตัวเจ้าของรถที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีค่ะ
คลิปนี้นะคะถูกเปิดเผยโดยนางสาวแขกกสิกิจสกุลผลอายุ สามสิบสอง ปี
หลังจากสามีคือนายวิรชนกสิกิจสกุลผลอายุ สี่สิบสอง ปี
กลับจากขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งเพื่อนบ้านย่านบางใหญ่
เมื่อขับมาถึงซอยแก้วอินใกล้ถึงหมู่บ้านพฤกษาวิเลสสี่จังหวัดนนทบุรี
ก็มีรถกระบะนิสันนาวาร่าสีส้มคันนี้นะคะ
ขับขี่คล้ายกับคนเมาสุราสายไปสายมาค่ะ
นายวิรชนนั้นมองเห็นจากกระจกหลังอยู่แล้วนะคะ
ก็เลยพยายามจะจอดหลบบริเวณหน้าหมู่บ้านนี้แต่ว่าไม่ทันค่ะ
ส่งผลให้ถูกชนจนสลบขณะที่คู่กรณีก็ขับหลบหนีหายไป
โดยนายวิรชนยืนยันว่าตัวเขาและคนขับกระบะนั้นไม่ได้มีเรื่องกันมาก่อน
อาการของนายวีรชนที่ถูกชนได้รับบาดเจ็บนั้นภรรยาบอกว่า
หลังเกิดเหตุถูกส่งตัวเข้ารับการรักษาบาดแผลที่โรงพยาบาลรัฐบาลแห่งหนึ่งในย่านสนามบินน้ำ
แต่ทางโรงพยาบาลให้กลับไปพักฟื้นรักษาตัวต่อที่บ้านทั้งที่อาการยังไม่ดีขึ้น
ตัดสินใจให้สามีย้ายไปรักษาและดูอาการต่อที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งย่านศรีลม
ขณะนี้อาการทั่วไปยังมีความดันสูงมึนศีรษะบางครั้งค่ะ
นอกจากนี้นางสาวแขกยังบอกด้วยว่าหลังเกิดเหตุก็ติดต่อขอภาพจากกล้องวงจรปิด
บริเวณหน้าหมู่บ้านพฤกษาวิลเลจสี่ดูเบาะแสของคู่กรณีก็เลยทำให้ได้คลิปนี้มา
แต่ว่าก็เห็นเพียงแค่ลักษณะแล้วก็สีของรถเท่านั้นนะคะ
ก็คือกระบะนิสันนาวาร่าสีส้มไม่ทราบทะเบียน
หลังเกิดเหตุไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ที่สถานีตำรวจภูธรบางแม่นาง
อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีแต่ยังไม่มีความคืบหน้าทางคดีค่ะ
วันนี้จึงไปติดต่อขอดูกล้องวงจรปิดเทศบาลเสาธงหิน
คาดว่าจะได้วันจันทร์เพราะว่าติดวันหยุดราชการอยู่
ถ้าหากท่านใดนะคะที่พบเบาะแสรถกระบะนิสสันสีส้ม
คล้ายกับคันที่อยู่ในภาพนี้นะคะ
สามารถแจ้งเบาะแสได้ที่นางสาวแขกภรรยาของผู้บาดเจ็บ
เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด หก แปด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ค่ะ
หรือแจ้งไปที่นางสาววารุณีกสิกิจสกุลผล
ซึ่งเป็นน้องสาวของนายวิรชนที่บาดเจ็บ
ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด สอง หก หก สาม สาม ค่ะ